อยากรู้จริงเลยว่าอาชีพไหนจะดวงดีดวงขึ้นเป็นเศรษฐีในปีหน้า
ธุรกิจไหนคะที่จะมีโอกาสได้จับเงินล้านในปีหน้าค่ะ

เซ็งลี่ฮ่อโอ้แปลว่าอะไรฮะ
เห็นหน้าจริงอย่างนี้นึกว่าจะฟังออกนะคะ
ก็คือหมายถึงว่าธุรกิจไหนที่มีโอกาสที่จะแบบเจริญก้าวหน้า

ธุรกิจแรกก็คือธุรกิจธาตุดิน

ทำไมถึงธาตุดินเพราะว่าปีหน้าเป็นปีจอธาตุดิน
เพราะฉะนั้นธุรกิจธาตุดินเนี่ยก็แบบจะโดดเด่นมากเลย

ถ้าสมมุติบางคนเนี่ยอาจจะแบบซื้อคอนโดซื้อบ้านมา

ซื้อมาเกรงกำไรก็มีโอกาสจะได้เงินมาก

ตองในช่วงนี้กำลังวุ่นอยู่กับอสังหา ค่ะ

อสัญหาเรื่องงาน

เอาลองไปทำไว้เป็นอาชีพเสริม

แล้วก็พวกอาชีพที่มีความหนักแน่นมั่นคง

ก็จะเป็นอาชีพที่มันมีความแน่นความหนัก

บ้าไม่ใช่ผมปีกุล

ธุรกิจไหนอีกหนึ่งธาตุคะหมอไก่ที่จะมีโอกาสได้จับเงิน

ธาตุทองคือ ใช่ ทำไมถึงต้องธาตุทอง
เพราะว่าปีหน้าก็คือเป็นปีธาตุดิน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
ที่มันเป็นแบบเป็นเหล็กเป็นโลหะบ้างเป็นเหล็ก
ใช่นะคะพวกนี้ก็คือ ถือว่าโดดเด่นมากเลยบ้าง อืม
แล้วถ้าธาตุทองเนี่ยก็ต้องมองถึงธุรกิจขายทอง

ได้ค่ะพวกแบบว่าธุรกิจอัญมณี

เพชรนินจินดายกได้หมดเลย

มีธาตุน้ำอีกหนึ่งธาตุใช่ไหมคะหมอไก่
ใช่ค่ะธาตุน้ำปีหน้าอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย

เพราะว่าจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามา

ก็คือควรจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงธุรกิจของเราบ้าง

หรือแบบปรับวิธีการเล็กน้อย

เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการขาย

ยังไม่ถามเลยว่าธุรกิจเกี่ยวกับธาตุน้ำ

เออแหม หิวเลยฮะ
แบบว่าของกินอาหารเครื่องดื่ม

สารเคมีน้ำมัน อะไร ของเหลวอะไรที่เกี่ยว

อันนี้ทำไมถึงจัดว่าเป็นธาตุน้ำอะคะ

ก็ถวายน้ำก็ถวายแบบได้เรื่องของการเงินให้ไหลลื่น

คือเขาฝากผมถามมาอีกทีหนึ่ง

เขาฝากถามมาอีกทีว่า พริตตี้ขายก๋วยเตี๋ยวไงคะ ได้อยากรู้ว่าแต่ตาวาวเลยนะสังเกต ไม่
ตานะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างเหล่าบรรดาพี่ตรงพิตตี้อะเขา

อย่างอย่างอย่างเราเราเนี่ย ที่แบบมีการแสดงออก อืมครับ
เป็นพริตตี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นธาตุไฟ
คือมีการแสดงออกมาเป็นอะไรที่มันโดดเด่นนะ

เพราะคู่แข่งเยอะอะไรอย่างนี้ แต่ว่ายังถือว่าดี
แล้วมันมีวิธียังไงไหมคะหมอไก่
เยื้องเปิดเข็มทิศดูได้
ถ้าสมมุติว่าโต๊ะทำงานของคุณตั้งอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงเหนืออยู่แล้ว
เรียกว่าเฮงมากนะคะไม่ต้องทำอะไรเลยเฮงอยู่แล้วนะคะ
มีโอกาสที่หน้าที่การงานเนี่ยจะเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดนะคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าโต๊ะทำงานของคุณไม่ได้ตั้งอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือ

คือให้เราเนี่ยหาของที่มีลักษณะแบบแวววาวมัน แบบนี้
อย่างนี้อันนี้เป็นตัวอย่าง ตัวอย่าง ที่เรามาวางเอาไว้
ลักษณะอาจจะไม่ต้องเป็นรูปแบบนี้ไม่ต้องเป็นรูปไก่หรือไม่ต้องเป็นรูปมังกร
แต่ว่ารักษณะของที่เอามาวางอยากให้เป็นของที่มันมีความแวววาวมัน

สีทองสีเงินที่มันเป็นแบบวิบวับเนี่ยแหละวางได้

ตกเฉียงเหนือของโต๊ะทำงานนะคุณผู้ชม
ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปนี้นะอันนี้ตัวอย่างนะ
ว่ามันแวววาวมันแบบปิ๊บได้
สมมติว่าข้างหน้าของเราเป็นทิศทางที่เหนือใช่ไหม

วางเอาไว้ตรงมุมขอบโต๊ะ

ทองหยิบทองหยอดไม่ได้นะ

ตอนนี้มดขึ้นหมดแล้วคุณผู้ชม

เอาล่ะต้องขอขอบคุณหมอไก่ด้วยนะครับวันนี้
ที่มาให้ความรู้กับเราแล้วก็เรื่องราวของการที่จะมีโอกาส

ส่งมาถามถึงเรื่องของอาชีพก็น่าจะได้ไอเดียไปแล้วว่า
อาชีพไหนที่ปีหน้าจะเห็งกันบ้างนะคะ

รวมไปถึงบอกอาชีพมาหลายท่านบอกว่าเป็นพยาบาลมีโรงพิมพ์ด้วย
หลายท่านก็บอกจะเห็งไม่เห็งยังไงก็อย่าลืมส่งมาบอกกันด้วยนะคะ